ของภาษีสรรพสามิตน้ำมันของเครื่องบินกันบ้าง
หลังจากที่รัฐบาลมีมติคอรมอลให้ปรับขึ้น
สายการบินโลคอร์สสามสายก็ปรับขึ้นไปแล้ว
ทีนี้ก็มีคำถามตามมาเป็นการวิภาควิจารณ์ว่า
รัฐบาลถังแตกหรือเปล่า ถึงปรับขึ้นแบบนี้อืม
มาดูกันหน่อยคุณผู้ชมครับ จากการที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ว่ารัฐบาลนั้นเป็นรัฐบาลถังแตก
ล่าสุดโฆษกของรัฐบาลออกมายืนยันว่าฐานะทางการคลังยังคงดีอยู่
ไม่ได้ถังแตกตามที่มีการถูกวิภาควิจารณ์นะครับซึ่งบอกว่าทำไมต้องมีการปรับขึ้นแบบนี้
กับเรื่องของภาษีสรรพสามิตน้ำมันของเครื่องบิน บอกว่าต้องการจะทำเพื่อให้ระบบของภาษีนั้นมีความเป็นธรรม
แต่ว่าที่ผ่านมาในสายการบินกลับไปปรับราคาเกินจริงอันนี้เป็นคำชี้แจงของโฆษกนั่นเองนะครับ
พลโทสันเสริญแก้วกำเนิดโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ชี้แจงกรณีที่มีการวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลในการปรับขึ้นภาษีสรรพสามิตน้ำมันเชื้อเพลิงของเครื่องบิน
ซึ่งเป็นเส้นทางบินในประเทศนะครับโดยกล่าวหาว่ารัฐบาลถังแตกจนต้องไปรีดภาษีเพิ่มขึ้น
ทางด้านของโฆษกก็ยืนยันนะครับว่าเรื่องดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง
เพราะว่าจากข้อมูลฐานะการคลังของรัฐบาลณเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อย
ยังมีเงินคงคลังซึ่งเป็นตัวเลขที่หักลบรายได้แล้วก็รายจ่าย
แล้วก็ยังคงเหลือกว่า เจ็ดหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านบาทครับ
ส่วนเหตุผลที่ปรับขึ้นภาษีน้ำมันเครื่องบินนั้นเพราะว่าต้องการจะสร้างความเป็นธรรมในระบบภาษี
แล้วก็เป็นไปตามกลไกของตลาดเพราะว่าการขนส่งทางถนนมีผู้ประกอบการ
หรือผู้ใช้รถต้องเสียภาษีน้ำมันเบนซินอัตรา ห้าถึงหก บาทต่อลิตร
น้ำมันดีเซล ห้า บาทต่อลิตร
ขณะที่การขนส่งทางอากาศหรือว่าเครื่องบินนั้นผู้ประกอบการเสียภาษีน้ำมันเครื่องบินเพียง ยี่สิบ สตางค์ต่อลิตรเท่านั้น
ติดต่อกันมา ยี่สิบสี่ ปีแล้วนะครับซึ่งต่างกันเยอะเหลือเกิน
รัฐบาลจึงต้องปรับเพิ่มขึ้น สี่ บาทต่อลิตรเมื่อ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาครับ
โดยจากการคำนวณต้นทุนของกรมสรรพสามิตก็พบว่าการปรับขึ้นภาษีน้ำมันเครื่องบินนั้นจะทำให้ตั๋วของเครื่องบินปรับเพิ่มขึ้นประมาณ ห้าสิบ บาท
ไม่น่าจะถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อเที่ยวต่อคนตามที่มีการปรับขึ้นไป
เพราะว่าเครื่องบินขนาดกลางที่มีที่นั่ง สองร้อยถึงสามร้อย ที่นั่งจะใช้น้ำมันประมาณ สองพันห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมง
หรือมีภาระภาษีเพิ่มขึ้น เก้าพันห้าร้อย ถึง หนึ่งหมื่น บาท
หากนำไปเฉลี่ยกับจำนวนที่นั่งบนเครื่องบินแล้วจะวิ่งระยะทางเฉลี่ยประมาณหนึ่งชั่วโมง
จะเห็นว่าราคาควรจะเพิ่มขึ้นเพียง สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทเท่านั้น
ไม่ใช่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคนต่อเที่ยว ตามที่สายการบินมีการประกาศว่าจะปรับก่อนหน้านี้นะครับ
ก่อนหน้านี้สายการบินไทยแอร์เอเชียก็ได้เปิดเผยวิธีการคำนวณขึ้นภาษีสัมปทานมิตรน้ำมัน โดยเปรียบเทียบจากราคาน้ำมันก่อนที่จะขึ้นภาษี สิบหก บาทต่อลิตร
รวมกับปัจจุบันที่เพิ่มขึ้นอีก สี่ บาท แปดสิบเก้า สตางค์ก็คิดไปเป็นต้นทุนเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับ
หารกับจำนวนของผู้โดยสารที่คาดว่าปีนี้จะมีผู้โดยสารเฉลี่ยในประเทศเนี่ยประมาณ สิบสอง ล้านคน
นอกจากนี้ก็ยังยืนยันว่าการปรับขึ้นราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อเที่ยวต่อคนนั้น สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงแล้ว
เพราะว่าใช้ระยะเวลาในการบินเฉลี่ย หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
รวมทั้งมีจำนวนที่นั่งหนึ่งร้อยแปดสิบที่นั่ง
ไม่ใช่ สองร้อยถึงสามร้อย ที่นั่ง
ก็เอามาชี้แจงให้ฟังเพราะว่า

ในส่วนของภาษีน้ำมันแล้วก็ไปกระทบกับเรื่องของตัวโดยสารด้วยนะครับ